เป็นเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของพิธีไหว้หัวหมู ห้าร้อยห้าสิบเก้า หัวค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยกำลังทำลายสถิติโลกด้วยนะคะ

แน่นอนค่ะหัวหมูกว่าห้าร้อยห้าสิบเก้าหัวที่วางเรียงรายพร้อมกับเครื่องเส้นไหว้นี้นะคะ
ก็ทำขึ้นมาเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา

เพื่อความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยปราศจากโรคภัยค่ะ
โดยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนในจังหวัดสงขลา
รวมทั้งประชาชนด้วยมาร่วมพิธีกันแบบนี้
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมยังถือว่าเป็นการจัดพิธีพร้อมกันหกจังหวัดเลยนะ
ไม่ใช่แค่สงขลาค่ะยังมีราชบุรีชนบุรี นครราชศรีมาเชียงใหม่และสระบุรี
ทำร่วมกันเพื่อทำลายสถิติโลกนะคะ
นับรวมกันหกจังหวัดเนี่ยกว่า ห้าพัน หัว
และยิ่งกว่านั้นก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นการบันทึกลงในกินเนสบุ๊กด้วย
นี่เรื่องราวของประเทศไทยยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
และนอกจากเรื่องราวของการบันทึกสถิติโลกแล้ว
พิธีไหว้หัวหมูที่จัดขึ้นยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของผู้เลี้ยงสกร

ว่ามีการผลิตสุกรที่มีคุณภาพปลอดสารเร่งเนื้อแดง
และพร้อมที่จะเป็นครัวโลกด้านการส่งออกสุกรไปต่างประเทศด้วย
นี่ก็เป็นการเส้นไหว้จะทำธุรกิจกิจการอะไรเนี่ย
เส้นไหว้ก็เป็นเรื่องที่ทำกันและแสดงถึงความยิ่งใหญ่แบบนี้
ศักยภาพสุกรไทยผู้เลี้ยงสุกรไทยนี่ยิ่งใหญ่นะ
แล้วแบบนี้ก็น่าชื่นใจของเหล่าบรรดาผู้ที่เลี้ยงสุกร
ใช่ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมก็ส่งเรื่องราวอันซีนของคุณผู้ชมมาได้นะคะ
ที่แถวบ้านมีที่ไหนอันซีนอยากจะร่วมแชร์ก็ส่งกันมาทางหน้าจอไลน์กันได้นะ
ดิฉันก็จดเอาไว้เยอะมากเลยเดี๋ยวมาอ่านกัน